คุณผู้ชมครับพาไปชมการเปิดฉากขึ้นของงานมหากรรมยานยนต์ส่งท้ายปีคือ
ในปีนี้คาดว่าจะมียอดจองภายในงานนะครับประมาณ ห้าหมื่น คันมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าปีนี้เป็นที่แปลกตาเพราะว่าเป็นการจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย
คุณผู้ชมครับติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะครับกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ร่วมออกบูธในวันนี้นะคะ จัดงานกันแบบไม่หวือหวาค่ะหนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของ Pretty และ เอ็ม ซี นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่ในบูธของ Isuzu นะคะ ผู้นำในเรื่องของกระบะและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ค่ะ
เราจะได้เห็นเครื่องแต่งกายนะคะที่เป็นในส่วนของชุดดำค่ะ
เป็นกระโปรงนะคะยาวสวยงามนะคะซึ่งก็ดูสวยงามสง่าไปอีกแบบนั่นเองค่ะ
ขณะที่บรรยากาศภาพรวมในการเปิดตัวแต่ละบูธในวันนี้นะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีการแสดงค่ะ
บรรยากาศการเปิดตัวรถยนต์ของแต่ละบูธนะคะเป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะ
ค่ายรถยนต์แต่ละค่ายก็เปิดตัวด้วย วี ที อาร์ แนะนำนะคะ ไม่มีการแสดงบนเวทีอย่างเช่นทุกครั้งค่ะ
เนื่องจากอยู่ในช่วงการแสดงความถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ขณะที่พริตตี้และ เอ็ม ซี แต่งกายในชุดสีขาวดำมิดชิดนะคะ เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ
นายขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม ได้ขอความร่วมมือให้ผู้ร่วมออกงานให้คำนึงถึงความเหมาะสมในการจัดกิจกรรม
รวมถึงได้ยกเลิกการจัดกิจกรรม Pretty Vote นะคะและหากว่าระหว่างการจัดงานเนี่ยหากพบว่ามีการแสดงที่ล่อแหลม
ผู้จัดก็จะสั่งระงับทันทีค่ะเพื่อให้ภาพรวมของงานมีความเหมาะสมกับช่วงเวลาและความรู้สึกของคนไทย
สำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเชื่อมโลก เชื่อมคน ยานยนต์อัจฉริยะ
มีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่กว่า สิบ รุ่นค่ะ มีผู้ผลิตรถยนต์กว่า สามสิบเจ็ด แบรนด์ และรถจักรยานยนต์ ยี่สิบเอ็ด แบรนด์
รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกว่า สามร้อย รายนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นที่ดึงดูดผู้เข้าชมงาน
โดยผู้จัดคาดว่าจะมียอดจองรถรวมภายในงานนะคะกว่า ห้าหมื่น คันมากกว่าปีที่ผ่านมากว่า สี่หมื่น คันค่ะ
โดยวันนี้นะคะค่ายรถยนต์ที่เปิดเวทีพร้อมๆกันหลายๆเจ้าก็จะมีอย่างค่ายอีซูซุค่ะ
ได้นำ Isuzu Blue Power นะคะหลากหลายรุ่นมาจัดแสดง
พร้อมกับจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยราคาพิเศษร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หรือบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ดาวน้อยผ่อนสบายและประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ รวมถึงค่ายฟอร์ดได้ขนทัพยานยนต์และเทคโนโลยีระดับโลกมาจัดแสดงในงาน
อย่าง Ford Ranger นะคะมีรุ่นย่อยจำนวน หก รุ่นนะคะ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค Ford Focus กับเครื่องยนต์ EcoBoost Turbo ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ในราคา
ก็จะเป็นวันแรกที่จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาชมงานนะคะและส่วนในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองธันวาคมนี้นะคะ
ที่เป็นระยะเวลาในการจัดงานค่ะทางผู้จัดคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน
และมีเงินสะพัดกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นได้มีการฟื้นตัวค่ะ
รวมถึงการครบกำหนดในการถือครองรถยนต์คันแรกนะคะ และก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีทางเลือกนะคะ